ตั้งชื่อคลิปนี้ขออนุญาตตั้งชื่อคลิปนี้ว่า

เพราะว่าคนที่ประสบอุบัติเหตุนี่เป็นพระสงฆ์นะคะ
เหตุการณ์ก็คือรถจักรยานยนต์รับจ้างคันหนึ่ง
ออกมาจากซอยโดยมีผู้โดยสารเป็นพระสงฆ์
ทีนี้ตัดหน้าสามเลนมาเลยนะคะ
และรถเก๋งซึ่งอยู่เลนในสุด
เขาพุ่งมาด้วยความเร็วขับมาด้วยความเร็วเช่นกันนะคะ

จนทำให้พระสงฆ์ได้รับบาดเจ็บ
มีภาพจากกล้องหน้ารถคันหนึ่ง

แต่เขาอยู่ในเหตุการณ์พอดิบพอดี
จอดดูและกล้องมันบันทึกทุกอย่างไว้ได้พอดีนะคะ

เข้าใจคอเราแบบก็ว่าฉันบ้าอีก

รุนแรง รุนแรงเหมือน เนี่ยเนี่ยคือต้องบอกเลยนะว่ามาจากความประมาทจริง
ใช่ เพราะว่ารถจักรยานยนต์นะคะพุ่งออกมาจากซอยเพชรเกษม เก้าสิบ
และทีนี้พอพุ่งมารถซึ่งอยู่เลนขวาสุดปกติขับเร็วอยู่แล้ว
ดูสิหน้าท่านกระแทกที่ฝากระโปรงของรถคันนี้นะ

คือเอาจริงนะถนนก็ไม่ได้โล่งนะทำไมถึงตัดสินใจพุ่งมาอย่างนั้น
อ่าพระสงฆ์นะคะตามภาพที่คุณผู้ชมเห็นนะคะก็คือได้รับบาดเจ็บ
ก็คือหน้าไปฟาดที่บริเวณกระโปรงหน้ารถก็คือมีอาการมึน
แล้วก็มีเลือดกำเดาไหลออกมาด้วยนะคะ
ส่วนคนขี่รถจักรยานยนต์ก็คือพี่วินได้รับบาดเจ็บเหมือนกัน
ภาพที่ได้เนี่ยได้จากรถคันที่เขาเตรียมจะยูเทิร์น
ซึ่งเขาก็บอกว่าคือตกใจมากไม่ได้คิดว่าตัวเองจะเข้าไปอยู่ในเหตุการณ์
เห็นอุบัติเหตุต่อหน้าต่อตาแบบนี้แต่กล้องบันทึกไว้ได้
เขาก็เอาไปส่งให้กับตำรวจเพื่อเป็นหลักฐานในการดำเนินคดีต่อไปนะคะ
ส่วนอีกหนึ่งคลิปเป็นสิ่งที่เกือบจะเกิดอุบัติเหตุ

เห็นไหมแว๊บมุมซ้ายล่างของจอเมื่อสักครู่

เด็กใช่ไหม เด็กเนี่ยค่ะ
พุ่งออกมาจากรถคือการที่มีรถจอดข้างเยอะ
บางทีก็ทำให้มุมน้องเขาอาจจะมองไม่เห็นมุมนี้เหมือนกันนะคะ

นี่ค่ะเกือบเป็นอุบัติเหตุนะคะ
เกิดขึ้นที่หน้าโรงเรียนวัดแหลมฟ้าผ่าจังหวัดสมุทรปราการ

คนขับรถก็คือจะไปรับหลานที่โรงเรียนนี้เหมือนกันจู่

มีหนูน้อยคนนี้เป็นนักเรียนชายวิ่งออกมาจากข้างทางระหว่างช่องที่มีรถจอดสองคัน

คนขับเขาบอกมองไม่เห็นเบรกไม่ทัน
เด็กก็วิ่งไปกระแทกชนบริเวณหน้ารถหงายหลังล้มไปนะคะ
แต่ทางเจ้าของรถเขาขับมาไม่เร็วก็เลยบอกว่าถือว่าเป็นเคราะห์ดีนะคะ

มีโฆษณาโฆษณาหนึ่งคุณผู้ชมอาจจะเคยเห็นก่อนหน้านี้
เขามีการรณรงค์การขับขี่ในซอย ไม่ควรเกินห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง ค่ะ
ในซอยแหล่งชุมชนโรงพยาบาลโรงเรียนต่าง
เพราะเป็นจังหวะที่สามารถเบรกได้อย่างปลอดภัยถ้ามีอะไรมาตัดหน้ารถ
จริงแล้วมันมีลูกระนาดช่วยชะลอความเร็วอยู่แล้ว
คือในที่ชุมชนก็ไม่ควรขับเร็วอยู่แล้วนะ